เราก็ต้องดูตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่ในบ้านเรา
แล้วก็ถ้าพุ่งเป้าไปที่สมุทรสาคร
ตอนนี้ชาวสมุทรสาครก็ดีใจเหมือนกัน
เพราะว่ายอดผู้ติดเชื้อรายใหม่ของจังหวัดมีแค่สิบเก้าราย
แล้วก็ไม่ใช่เป็นการตรวจค้นเชิงรุก
เท่ากับเป็นครั้งแรกของจังหวัดที่ไม่พบการติดเชื้อจากการค้นหาเชิงรุกแล้ว

แล้วก็ในส่วนของการรับวัคซีนซีโนแวค
สำหรับกลุ่มที่จะได้รับเป็นกลุ่มแรก
วันนี้เรามีบรรยากาศให้ดูเพราะว่าทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะฮะ
นายสาธิตปิตุเตชะก็ได้ไปตรวจสอบความเรียบร้อย
ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่สาธารณสุขด่านหน้า
ในการรับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ของซีโนแวคนะครับ

ผู้ว่าราชการจังหวัดก็ยิ้มแป้นเลยนะฮะ

ว่าบุคลากรในพื้นที่จะได้รับวัคซีนล็อตแรกจำนวน สี่พันเจ็ดร้อย โดส
โดยฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์
เพื่อสร้างความมั่นใจได้ด้านความปลอดภัยแก่ประชาชน
แล้วก็ยังเป็นการซ้อมระบบให้พร้อม
สำหรับการฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าแก่ประชาชนต่อไป
นี่เห็นไหมแบ่งเป็นกี่ด่านกี่ด่านนะ
ด่าน แปด ขั้นตอน ที่ต้องรับการฉีดวัคซีนนะครับ
โดยวัคซีนเข็มแรกของจังหวัดชนบุรี
ถูกฉีดให้กับใครก็ต้องถูกฉีดให้กับ
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชนบุรี
นายแพทย์อภิรัตกตัญญุตานนท์นะครับ

กำลังสำคัญในการดูแลแพทย์ทุกคนในพื้นที่
คุณสาธิตเมื่อกี้เห็นรัฐมนตรีช่วยไหมคุณ?

ถูกต้องเพราะว่าฉีดมาเมื่อวาน ฉีดมาเมื่อวานแสดงว่าไม่มีผลข้าง
โดสแรกจะฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์
ของเชียงใหม่เขาสามร้อยคน

ที่ได้รับการจัดสรรวัคซีนโควิด สิบเก้า ในล็อตแรก สามพันห้าร้อย โดส
ซึ่งจะฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์เป็นด่านหน้า
ข้าราชการหัวหน้าหน่วยงาน
ที่มีการพบปะเสี่ยงสัมผัสกับผู้คนจำนวนมาก
รวมทั้งในส่วนของอสมอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน
ก็จะได้รับการฉีดวัคซีนส่วนหนึ่งด้วยนะครับ
นี่คือพื้นที่แรกนะที่ได้รับวัคซีนนะฮะ

ก็ได้มีการฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าเข็มแรกของจังหวัดไปแล้ว
เมื่อวานนี้คุณอนุทินไปตรวจเยี่ยมนะคุณนะ
ในการรับวัคซีนของบุคลากรทางการแพทย์เขานะครับ
ซึ่งรองนายยกแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
คุณอนุทินชาญวิรากูลลงพื้นที่นะครับ
ในการดูการบริหารจัดการวัคซีนด้วยตัวเอง
หลังจากที่จังหวัดได้รับการจัดสรรวัคซีนในล็อตแรก เจ็ดหมื่น โดสนะฮะ
สำหรับวัคซีนเข็มแรกของสมุทรสาคร
ถูกฉีดให้กับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร
รองธีรพัฒน์คัชมาศนะครับ
อกจากนี้ยังมีการฉีดวัคซีนในกลุ่มเป้าหมาย
ก็คือเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์
ผู้บริหารจังหวัดอสมตัวแทนผู้ประกอบการ
รวมถึงผู้แทนแม่ค้าในตลาดผู้มีโรคประจำตัว
แล้วก็ผู้แทนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงด้วยนะครับ
ก็ถือว่าสามจังหวัดที่เรานำเสนอข่าว
เป็นกลุ่มจังหวัดแรกที่ได้รับการจัดสรรวัคซีนนะครับ

คือถูกเลื่อนการเปิดมาหลายรอบแล้วนะ

จะไม่มีการประบาดในพื้นที่ตลาดกุ้ง

นี่ค่ะก็เลยมีการเปิดตลาดกลางกุ้ง

เขาก็ซื้อขายกันคุณสืบสกุลดูสิ

ลูกค้าต้องมานั่งรอประจำจุดฮะ
ใช่แล้วเห็นไหมคือมันมีที่กั้นแยกจากกันเลย

หรือว่าเอากุ้งจากบ่อมาขายที่ตลาดกลางกุ้ง

ต้องนั่งรอในพื้นที่ที่เขาจัดเตรียมเอาไว้
แล้วก็มีฉากกั้นเป็นช่องแบบนี้

แล้วบรรยากาศของการเปิดขายวันแรกวันนี้

ชาวบ้านเองเจ้าของแพร่เจ้าของบ่อกุ้ง
ลูกค้าลูกจ้างทุกคนเขาก็ดีใจ
ดีใจสิฮะรอมานานนะ รอนานมาก

ทีนี้คือเขาบอกว่ายังไงก็ตามพอมาเปิดแล้วเนี่ย
มาตรการต่างในการป้องกันก็ต้องเข้มงวดเลยค่ะ
ด่านคัดกรองเอ่ยการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย

ทีนี้เจ้าของบ่อกุ้งคนหนึ่ง
นักข่าวของเราไปพูดคุยกับคุณนรินชัยสะทองอ่วม
บอกว่าโอ๊ยผมดีใจมากเลยที่เอากุ้งมาขายที่ตลาดกลางกุ้งได้เนี่ย
ที่ผ่านมานะเกษตรกรนากุ้งเนี่ยต้องขายกันที่บ่อ
ทำให้ราคามันตกเพราะว่าแม่ค้าไม่ได้แย่งกันซื้อเหมือนในตลาดกุ้งไง
ส่วนเรื่องโควิด สิบเก้า ในตลาดกุ้งเนี่ยผมเชื่อมั่นเลยว่า
ผมว่ามันจะไม่กลับมาอีกแล้วแหละเพราะว่าที่นี่เขาก็ทำได้แบบเต็มเต็ม
คือเขาเรียกว่าเป็นมาตรการป้องกันขั้นสูงสุดเลยนะคะ ใช่ครับ

ขอมั่นใจว่าเศรษฐกิจจะกลับมาดีอีกครั้งราคากุ้งก็จะกลับมา
ให้ชาวนาบ่อกุ้งนี้ได้อยู่ได้กันอีกครั้งครับ
ยังกลัวโควิดในพื้นที่นี้ไหม
ถ้าตรงในแพร่นี้ผมไม่กลัวเท่าไหร่นะครับ
ตัวข้างนอกมากกว่าเพราะว่าเราไม่รู้ว่าไปเจอใครใครไปจากที่ไหนมามั่ง
เช่นเดียวกับทางเจ้าของแผ่กุ้งอีกท่านหนึ่งครับ
คุณศิรเมษสุธิกรวรรัฐนะฮะ
ก็บอกว่ารู้สึกดีใจมันดีใจมากเลยมันอัดอั้นมาหลายเดือนแล้วนะ
ที่ไม่ได้เปิดแพร่กุ้งเปิดตลาดแบบนี้นะครับ
หลังจากมีการปิดตลาดกันตั้งแต่ สิบเก้า ธันวาคม หกสาม นะคุณนะ
ก็ถือว่าเป็นเวลาสองเดือนกว่าแล้วโดยเจ้าของกิจการเจ้าของบ่อกุ้ง
ทุกคนต่างดีใจที่ได้เอากุ้งมาขายที่ตลาดกันอย่างคึกคัก
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็จะยังคงที่จะกาดไม่ตกคุณ
เขาบอกว่าต้องรักษามาตรการด้านสาธารณสุขในการป้องกันโควิด สิบเก้า

พวกเราทุกคนทั้งพ่อค้าแม่ขายนะฮะทั้งแรงงานต่างด้าวต่างชาติ
รวมถึงลูกค้าทุกคนจะปฏิบัติตามขั้นตอนทุกขั้นตอนจริงนะฮะ
คุณดูสิเขาก็ดีใจนะการค้าการขายเรื่องของเศรษฐกิจนะครับ

ตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่ในบ้านเรานะครับ
มีตัวเลขที่คุณหมอทวีสินแถลงว่าแบบนี้นะครับ
ก็มีผู้ติดเชื้อรายใหม่จำนวน แปดสิบ รายนะครับค่ะ
ก็แบ่งเป็นการติดเชื้อในประเทศหกสิบสี่ราย
แล้วก็การเฝ้าระวังในโรงพยาบาล ยี่สิบแปด รายนะครับ
ค้นหาเชิงรุกในชุมชน สามสิบหก ราย
ส่วนที่เหลือก็เป็นคนที่กลับมาจากต่างประเทศสิบหกราย
ใช่ค่ะแล้วก็วันนี้เนี่ยก่อนที่จะแถลงตัวเลขนะ
คุณหมอทวีสินเขาก็พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการฉีดวัคซีน

คือคุณหมอเขาบอกว่าผมก็ฉีดวัคซีนมาเยอะนะ
อย่างไข้หวัดใหญ่ผมก็ฉีดมาปกติแล้ว
พอฉีดไข้หวัดใหญ่เสร็จก็จะมีอาการเจ็บแขน
แต่เนี่ยที่ผมมาแถลงเนี่ยผ่านมาแล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

ใช่ค่ะคุณหมอฉีดซีโนแวคนะคะ

แล้วก็จะมาฉีดโดสที่สองต่อนะคะ อืมครับ